คุณเห็นโฆษณาของแม่ลูกคู่นี้หรือยัง

คุณโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลินะคะ

รวมถึงค่ะยินดีมากๆเลยที่แฟนคลับให้การตอบรับเป็นอย่างดีค่ะ
ปล่อยออกมาให้แฟนๆได้ชมแล้วสำหรับภาพยนตร์โฆษณาสุดน่ารักของแม่ลูกครอบครัวสหวงศ์
อย่างแม่โบแวนด้าและน้องมะลิพาขวัญ
โดยคุณแม่คนสวยที่งานนี้จูงมือลูกสาวมาโชว์ตัวเดินแบบบนแคทวอล์กอีกครั้ง
ก็เผยว่าชื่นชอบผลงานชิ้นนี้เป็นอย่างมาก
ดีใจที่ได้รับกระแสตอบรับที่ดีจากแฟนคลับคนรักน้องมะลิ
และอีกไม่นานผลงานชิ้นที่สองก็จะปล่อยออกมาให้ได้ชมกันอีก
ทั้งนี้ยังเผยความรู้สึกที่จะได้พาลูกสาวเดินทางไปเที่ยวประเทศญี่ปุ่น
ตามความฝันของสามีผู้ล่วงลับว่าดีใจที่ทำได้สำเร็จ

และการเดินทางครั้งนี้เจ้าตัวก็เตรียมความพร้อมเป็นอย่างดีค่ะ
ขึ้นไปก็คงอาจจะเล่นกับเขาสักพักแล้วเดี๋ยวถึงเวลาที่เขาเข้านอน